หนุ่มคนนี้เลยค่ะพี่หนุ่มวงกลาค่ะ
นะคะคุณพ่อหมาดป้ายแดงเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ยังแบ่งเวลามาใส่ใจพ่อแม่พี่น้องคนไทยแบบนี้แหละค่ะ
เรียกว่าทานน้ำใจของคนบันเทิงหลั่งไหลไม่ขาดสายจริงค่ะ
ล่าสุดนะคะอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะ
คุณหนุ่มกะลาเนี่ยค่ะนำข้าวสารจำนวน สามพัน กิโลกรัมค่ะ แจกชาวบ้านใน สาม ชุมชนค่ะ คือชุมชนร่มเกล้าคลองเตย ชุมชนบ้านเกิดของเจ้าตัวที่พระประแดงทั้งหมดนะคะ หกร้อย หลังคาเรือนค่ะ โดยคุณพ่อหนุ่มนะคะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ

ขออภัยที่ไม่ได้นำของไปแจกเองทุกหลังนะคะ
เนื่องจากต้องเว้นระยะห่างนะคะเพราะมีลูกอยู่เนาะ
ต้องขอบคุณหัวหน้าชุมชนที่อำนวยความสะดวก
และทุกคนที่เป็นธุระในการขนของแจกในชุมชนค่ะ